ฉันคือสิริมงคล
ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ แหมร้องเพลงอะไรรวยๆนะ

จะมาเช็คดวงความรวยของสามราศีที่รวยแบบเริ่มต้นนะคะ
รวยแบบกลางๆและรวยมากที่สุดนะคะจะมีราศีของสิริหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูนะ จะไป อย่าให้สิริ
สำหรับราศีที่มีโอกาสรวยแบบเริ่มต้นนะคะนั่นก็คือคนที่เกิดในราศีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศีมีนนะคะ คุณจะสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าของคุณได้มากนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
แล้วชาวราศรีมีนนะคะจะไม่ค่อยมีปัญหาปวดหัวปวดใจในเรื่องของการเงินค่ะ
ถ้าช่วงที่ผ่านมามีปัญหานะคะ ปัญหาเหล่านี้มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
ขอราศีรวยมากๆเลยได้ไหมคะหมอไก่
แน่สิริมันต้องใจเย็นๆนะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันถึงจะตื่นเต้น
สำหรับราศีที่มีโอกาสรวยแบบกลางๆนะคะเกือบจะรวยมากแล้วนะคะ
ก็คือชาวราศี ชาวราศีมังกรจ้า
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะคุณมีโอกาสรวยแต่ไม่เปี้ยงนะ
รวยแต่ไม่เปี้ยงหมายถึงว่าคุณจะมีโอกาสรวยแบบเงียบ
โดยแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยเก็บแต้มทีละนิดนะคะ
ถ้าสมมุติว่าชาวราศีมังกรนะคะขยันทำงานนะคะ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้รับรองว่าฐานะของคุณเนี่ยจะขยับไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ
มอไก่ แกงหลีณเดี๋ยวนี้
ถ้าหมอไก่ไม่แกล้งสิริแล้วหมอไก่จะแกล้งใครละจ๊ะ
ราศีที่รวยมากที่สิริรอคอยนะคะ
หมอไก่เตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่าราศีนี้ต้องหาที่เก็บเงินเอาไว้ให้มากๆเลยนะคะ
ราศีที่มีโอกาสรวยมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็คือชาวราศีกุมนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
เป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้นะคะ
จะมีโอกาสในเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมค่ะ
จากชาวราศีกุมจะได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงแล้วนะคะ
ชาวราศีกุมยังมีโอกาสได้ลาบจากทางอื่นเช่น
ลาภจากการเสี่ยงดวงและก็ลาบจากการลงทุนอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากๆเลยนะสิริ